สายสื่อสารจ้า มาตามนัดแล้วก็มีให้เห็นกันทุกพื้นที่ อ่าอีก แล้วค่ะ

อันนี้เกี่ยวคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มา

หลายจุดตามร่างกายโดยเฉพาะบริเวณใบหน้า
แล้วก็ใบหูเนี่ยหนักสุดเลยนะคะ

ที่เกิดเหตุมันคือถนนสายเชียงใหม่ลำพูน
นะคะสายเก่าที่ตำบลอุโมงอำเภอเมืองลำพูนค่ะ
คือบ่ายของวันที่สิบสี่กรกฎาคม
ตัวผู้บาดเจ็บชื่อว่านายธนพรรักอารีค่ะนะคะอายุห้าสิบสามปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาไปซื้อกับข้าวที่ตลาดห่างจากบ้านพักตัวเองเนี่ยประมาณสัก กิโลกว่าๆเองนะคะ
มาถึงจุดเกิดเหตุโอ้อีกสองร้อยเมตรจะถึงตลาดอยู่แล้ว
สายสื่อสารมันตกลงมา เกี่ยวเข้าที่ลำตัวของตัวผู้บาดเจ็บแล้วก็ใบหูด้านขวาเขาด้วย ค่ะ
ทีนี้พอมันเกี่ยวพี่ปอลองนึกขี่รถจักรยานยนต์มา ใช่ไหมมันมี ความเร็วด้วย
ใช่ความเร็วบวกความเร็วปรากฏรถล้ม
พอรถล้มมันก็เหมือนกับเกี่ยวเขาไว้แล้วใบหูสรุปฉีกไปครึ่งหนึ่ง
แล้วตามร่างกายเนี่ยเจอบาดแผลหลายแห่งเลยนะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลสารพีจังหวัดเชียงใหม่เร่งด่วนเลย
เพราะใกล้ที่เกิดเหตุที่สุดปรากฏหมอเย็บยี่สิบสี่เข็ม

ทีนี้ทีมข่าวของเรานะคะก็เลยเดินทางไปสอบถามกับตัวผู้บาดเจ็บหน่อยนะคะ
ธนพรนี่แหละก็เปิดแผลบริเวณใบหูและใบหน้าให้ดูเลย
นี่แล้วก็ชี้ด้วยชี้พาไปดูอุ้ยดูดิ
เย็บเลยอะค่ะ เนี่ย อุ้ยเห็นใจกันนะคะเนี่ยน่าจะเจ็บมากเลยอะค่ะ
แล้วก็คือเหมือนกับมีบาดแผลบริเวณจากมุมปาก
ใช่ เลย กว้างไปยาว หลังคอเนอะตรงข้างๆลำคอ

คือคุณธนพรก็เปิดให้ดูเสร็จแล้วเนี่ยพาไปดูสภาพรถจักรยานยนต์ที่ได้รับความเสียหายด้วย
ชี้ไปที่จุดเกิดเหตุด้วยนะแล้วบอกเราอะโอ้นี่นี่พยายามอธิบายก่อนว่ามันเป็นยังไง
อันนี้พามาดูพามาดูที่เกิดเหตุ
บอกเลยว่าบอกกับทีมข่าวว่านี่นี่นี่ลุงมาตรงนี้
แล้วรถเส้นนี้เอาจริงรถผ่านตลอดเวลา
แกบอกนะคะว่าสายสื่อสารตกลงมาตอนนั้นมันเกี่ยวลำคอ
ตัว คือตัวแกแกพยายามเล่าว่าแกเอี้ยวตัวหลบแล้วแต่มันไม่ทัน
ตอนนั้นมันกระชั้นชิดจริงไม่คิดจริงว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้น
ถ้าบริษัทรับเหมานะคะเก็บงานให้เรียบร้อย
ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาขี่มาไม่ได้เร็วอะไรนะแต่ยังเจ็บขนาดนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนที่ขี่รถมาเร็วกว่านี้จะเจ็บขนาดไหน
และโชคดีกว่านั้นคือไม่มีรถใหญ่ตามหลังมา
อาจจะถูกรถทับซ้ำจนถึงขั้นเสียชีวิต
และคุณลุงธนพรยังบอกด้วยนะคะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
เคยมีคนเจ็บแบบนี้มาแล้วหลายคนไม่ได้รับการเยียวยา
มันไม่คุ้มนะที่ชาวบ้านจะเอาชีวิตมาเสี่ยงแบบนี้
และไม่มีใครมาแสดงความรับผิดชอบค่ะ ใช่ไหมครับ ชิดมากครับ มันเข้าที่คอผมนี่แล้วผมก็หลบนี่ปุ๊บ มันก็แฉลบตรงนี้ครับแล้วก็ไป
ขาดเลยครับรถล้มครับทั้งรถทั้งคนครับดีไม่มีรถตามมาข้างหลังครับ ทับซ้ำก็เรียบร้อยครับ
ถ้าผมขี่เร็วกว่านี้ก็เรียบร้อยครับ
พอดีเป็นช่วงบ่ายแดดร้อนผมก็ขี่
ช้าก็อยากจะให้ หน่วยงานนะครับ ทำงานให้ละเอียด
เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วพวกนี้มันมันเกิดบ่อยมากเลยครับแถวเนี้ย

ค่ะเออแกบอกแบบนี้ทีนี้
คนที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเป็นเจ้าของร้านขายกับข้าวร้านหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าตอนประมาณตีห้าวันเกิดเหตุเอา
จริงเนี่ยเจ้าของร้านกับข้าวตรงนี้เขาเห็นรถเทลเลอร์คันหนึ่ง

คือวิ่งผ่านมาแล้วมาเกี่ยวสายสื่อสารมันร่วงลงมาสองจุด
แล้วก็เลยเนี่ยมีคนมาเกิดเหตุแบบนี้นะคะ
จริงมีชาวบ้านอีกรายนะคะถูกสายสื่อสารเกี่ยวเหมือนกันนะ
แต่ว่าอีกคนนึงอะรถไม่ล้มเนี่ยพี่คนนี้ที่อยู่แถวนั้นก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยไม่อยากให้